มาต่อกันที่แฟนเพลงยุคเก้าศูนย์ช่วงนี้เนี่ยตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปโยกกันให้เอวเคล็ดเลยสำหรับคอนเสิร์ตในยุค เก้าสิบ
ที่ไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจมส์ทาทาลิฟต์ออยโอ้โหมาโชว์สเต็ปแดนกันมันหลุดฟอร์กันเลยทีเดียว
สำหรับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า เก้าสิบ Non Stop Concert
ไม่หยุดสุดทุกค่ายนะคะโอ้โหเขาเรียกว่ารวบตึงไอดอลในยุค เก้าสิบ เอาไว้เลยก็ว่าได้
นอกจากนี้ก็ยังมีคนมาแจมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นออฟปองศักดิ์พิษพิษพลนิวจิ๋วโจอี้บอยนะคะ
มาแจมเรียกได้ว่าเต้นกันมันลืมวัยกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้บอสวสินหรือว่าฟิล์มธนพัฒน์จากเมีย๒๐๑๘โผล่มาจอยกับเพลงหยุดที่ทำเอาสาวสะดุดกรี๊ดกันคอแตกกันไปเลยจ้า

โอ้โห ดิฉัน หัวใจแทบหยุดเต้นนะคุณ คือหล่อน่ารักมากเวอร์เสียงก็ดีด้วยนะ กรี๊ดด้วยค่ะคุณใช่ค่ะ
ส่วนงานนี้ใครที่สงสัยว่าทำไมไม่มีเพลงฮิตจากค่ายลาดพร้าวมาร้องให้ฟังเลย ทั้งๆที่ก็มีลิฟ
แหล่งข่าววงในแบบในสุดเลยเขาบอกว่าค่าลิขสิทธิ์มันแพง
คนจัดงานไม่กล้าสู้ราคาเลยฟังเพลงฮิตตามที่มีในลิสต์ไปก่อน
คือหลายเพลงที่แบบเขาร้องกันเมื่อสักครู่นี้ดิฉันก็แอบโยกได้เหมือนกันนะจ๊ะ
แฟนเพลงในยุคเก้าสิบเนี่ยต้องเคยฟังต้องเคยเห็นท่าเต้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมเอาไอดอลในยุค เก้าสิบ มาไว้บนเวทีนี้
แบบไม่มีการแบ่งค่ายแบ่งสังกัดเลยร้องกันได้ทุกเพลงอะคุณ
เสียดายค่าลิขสิทธิ์เพลงแพงไม่งั้นนะได้เต้น เต้นกันอยู่มากกว่านี้อีกอะ
กระซิบมาว่าเกินแสนนะคุณผู้ชมค่ะเพลงละ ไม่ไหวเนาะ